พาไปเที่ยวพาไปล่องเรือล่องแพ้
ที่จังหวัดสุรินทร์

ไม่ได้ไปตามล่าหาช้างแต่ประการใด
แต่จะพาไปล่องแพ้ร่องเรือที่ลำน้ำชีนะครับ
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์

เขียวขจีอย่างที่เห็นภาพจากมุมสูงนี่แหละครับ

ทั้งสองฝากฝั่งลำน้ำชีที่ไหลผ่านในพื้นที่ของตำบลเมืองลีง

ทำให้พื้นที่แห่งนี้นะครับได้รับการผลักดัน
และส่งเสริมให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติแห่งใหม่
ในโครงการเมืองลีงโมเดล
เพื่อเตรียมไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักผ่อนในเรือนแพรริมน้ำ
และล่องแพรชมป่าอันร่มรื่นระยะทางเนี่ยกว่า สิบห้า กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ
ขณะที่เจ้าของแพร่เนี่ยนะก็ยังนำปากการังน้ำจืดขนาดใหญ่เนี่ย
มานำเสนอให้กับสื่อมวลชนได้ชมความสวยงามแปลกตา
ซึ่งบ่งบอกได้เลยว่าธรรมชาติในลำน้ำชีแห่งนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มากเลยทีเดียวนะครับ
กิจกรรมการล่องแพเที่ยวลำน้ำชีนะครับจะเริ่มต้นที่ท่าเรือภายในค่ายลูกเสือไพรวิจิตรใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
ซึ่งตลอดเส้นทางนะครับนักท่องเที่ยวจะได้ชมความมหัศจรรย์และความสวยงามทางธรรมชาติ รวม ห้า จุดนะครับ
ซึ่งแต่ละแห่งเนี่ยก็จะมีความสวยงามที่แปลกแตกต่างกันออกไปนะครับก็ผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถไปลองเที่ยวกันได้นะครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้คุณผู้ชมนั้นโทรไปสอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวได้นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่เลยครับก็มี๐๘๒๓๖๐๔๓๓๗และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ๐๖๑๑๖๕๑๘๔๘นะครับ

หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่เลยครับก็มี๐๘๒๓๖๐๔๓๓๗และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่เลยครับก็มี๐๘๒๓๖๐๔๓๓๗และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ